แล้วคุณผู้ชมควรจะไปที่วัดแห่งนี้
ถ้ายังไม่ได้ไปแล้วก็พลาดไม่ได้จริง
เขามีโบสถ์ที่อยู่บนเรือ

โบสถ์กลางน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ตั้งอยู่ที่วัดทุ่งเสียดตำบลท่าโรงช้าง
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี

สีขาวสะอาดตาพร้อมกับตกแต่ง
สร้างไว้บนฐานรูปเรือสีขาว
เด่นสง่าอยู่กลางสระน้ำบนเนื้อที่กว่าสิบสามไร่

ถูกออกแบบตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนา
โดยสร้างเป็นเรือลำใหญ่เลยนะ
ที่บรรทุกโบสถ์หลังคาสีขาวเอาไว้อยู่บนเรือ
ส่วนหัวเรือหันไปทางเหนือ

ด้านในเป็นยังไงด้านในของโบสถ์ครับจะมีทางเข้าโบสถ์เนี่ยสองทางด้วยกัน
ซึ่งจะถูกประดับประดาษด้วยรูปปั้นพญาช้างดำ
ซึ่งก็เป็นช้างคู่บารมีของพ่อท่านเสียดซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งเสียดนั่นเอง
แล้วก็รูปปั้นพญานาคก็มีในนั้นด้วย
ส่วนรอบโบสถ์ทั้งสี่มุมเป็นรูปปั้นมหาเทพทั้งสี่ประดิษฐานอยู่ครับ
โดยทางด้านพระครูสารโสธิคุณนะครับเจ้าอาวาสเนี่ยก็เล่าถึงที่มาที่ไปการสร้างโบสถ์กลางน้ำไว้ว่า
ก่อนจะสร้างโบสถ์นะคือตรงนี้เคยเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
เป็นโบสถ์ธรรมดาทั่วไปนี่แหละแต่เขาสร้างมานานแล้วตั้งแต่สมัยศรีวิชัย
ก็คือสักประมาณห้าร้อยปีก่อนคิดดูแล้วกันว่ามันเก่าแก่ขนาดไหน
เพราะฉะนั้นมันก็ผูกพังไปตามการเวลาแต่ก็ยังมีหลักฐานคงเหลืออยู่ไว้ก็คือ
เสาไม้ของโบสถ์ที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำทางวัดเนี่ยก็เลยนำเสาเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมาวางเอาไว้บนบก
แล้วก็ทำการสร้างโบสถ์กลางน้ำขึ้นมาใหม่เพื่อทดแทนโบสถ์เดิม
จุดประสงค์ของการสร้างก็เพื่อให้ลูกหลานครับได้รับทราบถึงประวัติความเป็นมาของโบสถ์แห่งนี้
และเป็นการสืบสารพระพุทธศาสนานั่นเองผมว่านะคุณผู้ชมมีโอกาสควรจะลองไปกันสักครั้งหนึ่ง
อยู่ที่จังหวัดสุราธานีเพราะว่าเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยโบสถ์แห่งนี้ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ผมว่าญาติโยมที่ไปน่าจะมีโอกาสได้ร่วมกันทำบุญ
เพราะว่ายังมีบางส่วนที่ต้องต่อเติมแล้วก็ก่อสร้างอยู่ยังต้องบูรณะกันอยู่นะครับ
เอาไปชมกันได้นะครับสำหรับโบสถ์เรือกลางน้ำแห่งนี้อยู่ที่วัดทุ่งเสียดตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ๋อไปค่ะแหมสุราชเขาก็มีที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะ จะเป็นน้ำเป็นเขื่อนนะคะเรียกว่าเป็นภูเขาก็มีแล้วเป็นเรือเป็นวัดแบบนี้ก็สวย ค่ะ เยอะ
คุณผู้ชมที่ส่งไลน์มาอยากจะทำบุญทำทานก่อนวันโลกแตกก็ไปที่นี่สิครับสุราธานีผมว่าวัดแห่งนี้หลายๆคนน่าจะยังไม่เคยไป
ใช่แล้วก็สวยงามมากด้วยนะคะ